แล้วก็รอว่าจะมีการจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เมื่อไหร่
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีโหดเหมือนกันนะฮะ
คดีชิงทองที่ร้านทองในห้างโรบินสันของลบบุรีเขานะครับ
เราติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
กล้องวงจรปิดไปดูกันหน่อยว่า
กล้องวงจรปิดที่ตำรวจเขาใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบ
การก่อเหตุของคนร้ายเป็นยังไงนะครับ
ดูกล้องวงจรปิดที่บันทึกวินาทีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาในห้างดังในเมืองลบบุรี
ก่อนที่จะเดินถือปืนเข้ามาในห้างเพื่อก่อเหตุชิงทองนะครับ
ตลอดการก่อเหตุวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้

เรียบเรียงไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
เริ่มจากคุณผู้ชมสังเกตทางด้าน
จะเห็นคนร้ายเดินเข้ามา
ที่ยืนหันหน้าเข้าร้านทองจนล้มลง

และนี่ฮะดูมุมจอด้านซ้ายนะครับ
เห็นคนร้ายเดินเข้ามายิงรอปภคนหนึ่ง

ใช่ครับรอปภคนแรกเป็นผู้บาดเจ็บนะ
ค่ะ มุมสองเป็นวินาทีที่น้องไทตันเดินมากับคุณแม่
ระหว่างนั้นแม่ของน้องก็อุ้มลูกชายไปที่ร้านขายเครื่องประดับ
เพื่อไปหลบตรงนั้นก่อนกอดลูกชายเอาไว้ร้องห่มร้องไห้
มุมที่สามนะฮะเป็นจุดที่นายยุทธการและนางสุภาวดีชุนสนิทสามีภรรยา
เป็น ลูกค้าที่มายืนซื้อทองอยู่กับลูกสาว ยืนซื้อทองอยู่
ถูกยิงทั้งสองคนจนล้มลงลูกสาวเนี่ย
ถอยกรูดออกไปไปหมอบกลัวอยู่ไกลหน่อย
มุมที่สี่คนร้ายกราดยิงในเคาน์เตอร์
ซึ่งพนักงานสามคนพากันนั่งหลบ
ก่อนจะขึ้นไปบนตู้โชว์แล้วเอาปืนเนี่ย
ยิงนางสาวธิดารัฐทองทิพย์พนักงานของร้าน
ซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง หลบไม่ทัน เนี่ยค่ะช็อตนี้เลยเนี่ย เธอล้มลงไป
คือพนักงานคนหนึ่งหลบเข้าไปข้างหลังได้ทัน
เข้าไปข้างหลัง อีกคนนึงก็มุดอยู่ใต้เคาน์เตอร์ได้ทัน
ส่วนผู้ตายก็คือน้องกวางอยู่ตรงกลางพอดี
คือคุณกวางคือเป็นคนที่กำลังยืนขายทองอยู่พอดี

แล้วคือมันเข้ากลางอกเต็มเลย

มุมที่ห้าเป็นวินาทีที่คนร้ายขโมยทองนะฮะ
ทางด้านขวาและมุมสุดท้ายเป็นวินาทีที่คนร้ายพยายามหลบหนีทางประตูห้าง
ซึ่งปรากฏว่านายธีรชัดนิ่มมารอปภซึ่งเห็นเหตุการณ์ นะฮะ

ใช่ครับเป็นหัวหน้ารอปภนะ

แล้วเสร็จแล้วเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบไปเหมือนจะล็อกประตู

แต่คนร้ายเห็นพอดีตามมายิงรอปภคนนี้

ถูกยิงจนเสียชีวิตคาที่คนร้ายพยายามที่จะกระแทกประตู
จนประตูมันเปิดแล้วคนร้ายก็หลบออกไป
อันนี้นับถือรอปภคนที่สองแล้วทำงานในถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต นะครับ
คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุภายในห้างหนึ่งนาที สามสิบเจ็ด วินาที
และหลังจากออกไปนั้น ไทยรัฐทีวีเราสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่ง
พลเมืองดีที่บอกเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
และพยายามที่ถีบรถจักรยานคนร้ายเพื่อไม่ให้คนร้ายขับรถจักรยานยนต์หลบหนีได้
และพยายามที่จะขับรถตามคนร้ายจะไล่ชนคนร้าย
เป็นหลังจากเหตุการณ์ที่คนร้ายออกจากประตูนี้ไป

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ร่วมกับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

เมื่อวานผมก็สัมภาษณ์ท่านสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะฮะ
ถามความคืบหน้าว่าเมื่อไหร่จะจับกลุ่มได้
มีข้อมูลรายละเอียดออกมาบ้างหรือยัง

โอ้โห ทีมงานทีมตำรวจทำงานเต็มที่เลยนะ

ก็พบคนร้ายน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรขึ้นไป
หมวกไอ้โม่งเสื้อดำกางเกงรายพาง
ยืนยันได้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการแม่นปืน
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาทยากรรม
อาจจะเป็นมือปืนรับจ้างหรือเป็นคนที่ฝึกซ้อมปืนมาตลอด
เมื่อวานผมก็ถามว่าเป็นทหารหรือเป็นอดีตนักมวยอะไร

รองพบตรบอกอย่าเพิ่งฟันทง
แต่ว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านปืน
คือต้องใช้ปืนแล้วฝึกมาอย่างหนัก
และบอกห่วงเวลาที่คนร้ายยืนอยู่บนขอบตู้กระจก
เห็นว่าคนร้ายรู้เหลี่ยมในการยืนริมขอบตู้กระจก
เพื่อกันไม่ให้กระจกแตกขณะกวาดทองคำจากตู้เก็บทองคำ
ส่วนคนก่อเหตุจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่

อย่าไปฟันทงแบบนี้เพราะต้องทำการขยายผล
แต่ทั้งนี้ผู้ที่จะมีความชำนาญในการแม่นปืนแบบนี้
โดยเฉพาะปืนที่ใส่กระบอกเก็บเสียง

ด้านปืนเขาบอกว่าเท่าที่เห็นกระบอกเก็บเสียงของเจ้าโจรคนนี้ เป็นกระบอกน่าจะเป็นกระบอกแท้
ราคาแพง ตัวปืนก็เป็นปืนที่มียี่ห้อราคาหลักแสนไอ้ตัวกระบอกเก็บเสียงเนี่ยราคา แปดพัน ขึ้นไปถึงหลักหมื่น และการใช้กระบอกเก็บเสียงเนี่ยมันไม่ได้ใช้ง่ายๆ มีถึงสี่หมื่นเลย
เสียงแบบนี้มันจะไปบังศูนย์เล็ง

คือถ้าคุณไม่แม่นจริงคุณจะยิงไม่โดนเลย
แต่นี่ยิงเข้าคนทุกนัด
คือใช้กระสุนทุกนัดโดนคนทุกคน
เออนะครับฟังเสียงของรองพบตรหน่อยฮะ
คนร้ายรายนี้เนี่ยมีพฤติการที่โหดร้ายโหดเยี่ยม
แค่จะมาป้นทองแค่จะมาชิงทรัพย์ทองเนี่ย

แล้วก็คนที่ฆ่านั้นไม่ได้ไปต่อสู้ไม่ได้ไปขัดฝาง
คนที่ก่อเหตุนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ ผ่านการฝึกซ้อมยิงปืนมามากครับ
ส่วนการซ้อมยิงปืนนั้นมีใครบ้างล่ะครับที่ซ้อมยิงปืน
มันก็มีคนธรรมดาก็ซ้อมยิงปืนได้นักแม่นปืนก็เป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปดูในหลายอย่างนะครับ
หรือมือปืนรับจ้างที่แอบไปซ้อมยิงปืนบ่อยก็อาจจะเป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ที่โฟกัสก็คือว่าเป็นนักแม่นปืนยิงปืนคล่อง
นี่แหละครับก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของรองพบตรเมื่อวานนี้
แต่ความคืบหน้าในเช้าวันนี้มันมีคุณ เพราะว่าเช้าวันนี้นะฮะที่สภ.เมืองลพบุรีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานในคดีนี้อย่างเต็มที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในหลากหลายมุมในช่วงเกิดเหตุนั้น
มีจุดพิรุษอยู่บางจุดแล้วก็เท่าที่คนในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
คือสังเกตจากลักษณะท่าเดินของคนร้าย
มีขาข้างหนึ่งที่เดินขากระเพกบางช่วงลงน้ำหนักได้ไม่หมด
คล้ายกับคนใส่ขาเทียมหรือคนที่มีปัญหาในการเดิน
อกจากนี้ยังสังเกตเห็นว่ามีขาข้างหนึ่งไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วย
และหลายคนเขาก็ไปดูเครื่องแต่งกายของคนร้าย
ชาวเน็ตเนี่ยถึงขั้นซูมเลยนะคะดูรองเท้า
ดูรองเท้าเนี่ยตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุอย่างละเอียดพบรอยรองเท้าของคนร้ายข้างซ้าย
นำมาเทียบแล้วเป็นรองเท้าผมก็อ่านชื่อรุ่นผิดถูกหรือเปล่า

มีราคาเริ่มต้น เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท
อันนี้ได้รอยรองเท้ามาเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วยังมีอย่างอื่นเสื้อผ้ากระเป๋าเนี่ยก็แบรนด์เนมด้วย
แล้วก็เรียกได้ว่าแกะรอยทุกอย่างเอามาวิเคราะห์ดูว่าเขาใส่อะไรยังไงบ้าง

ดูเรื่องการแต่งกายแล้วดูเรื่องรองเท้าต่างรองเท้าราคาแพงแบบนี้

อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดบางส่วน
เมื่อเช้านี้นะฮะที่สพเมืองลบบุรีนะครับ

ค่ะครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ทยอยมารับศพนะคะ
บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยพ่อแม่และน้องพ่อแม่ของน้องไททันนี่นะคะ
ก็เดินทางเข้ามารับเอกสารขอรับศพลูกชายกับตำรวจสพเมืองลบบุรี
คือร้องไห้ตลอดเวลาแล้วนะ ทั้งคู่ ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
คือคุณแม่บอกว่ารู้สึกผิด
คือคุณแม่บอกว่าอยู่กับลูกแท้จูงมือลูกแท้
จับอยู่เลยแต่ว่าไม่สามารถรักษาชีวิตลูกได้
จริงนะคนในสังคมที่ติดตามข่าวนี้ก็ไม่อยากให้คุณแม่คิดแบบนี้
ค่ะมันก็เป็นอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเลยจริง
พ่อแม่ก็บอกว่าเสียใจมากเพราะว่านี่ก็เป็นลูกชายคนแรก

ส่วนเรื่องของทางคดีทางครอบครัวก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย
จะไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าจะต้องวิสามันหรือไม่อย่างไรนะคะ
เพราะถ้าหากชีวิตแลกด้วยชีวิตแบบนี้
คือถ้าฆ่าคนร้ายลูกก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอยู่ดี
แต่อยากจะถามคนร้ายว่าทำไมต้องก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
แค่จะจี้ชิงทองเอาปืนยิงขึ้นฟ้าคนก็กลัวแล้ว
ไม่เห็นต้องกราดยิงพลบริสุทธิ์ขนาดนี้เลยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะหลังจากนี้ครอบครัวก็คงได้แต่เยียวยา

คือตัวคุณพ่อเองบอกว่าตัวพ่อพยายามจะเข้มแข็งนะ

ไม่ไหวจริงลูกชายตัวแค่นี้นะคะ
ถือว่าครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยค่ะ

เป็นเด็กที่พูดเก่งอารมณ์ดี ง่ายพูดจารู้เรื่อง เพิ่งจะสองขวบ
เวลาใช้อะไรก็ทำหมด ทำได้หมดเลย
เป็นเด็กขี้อ้อนนะอยู่กับแม่ตลอด

พาแม่เลิกงานกลับบ้านก็อยู่กับแม่
นั่งบนตักแม่กอดแม่ตลอดเวลา
จัดเลี้ยงพนักงานช่วงปีใหม่อะค่ะ
ทีนี้มันกินกันตอนสามทุ่ม
แม่ก็เลยพาลูกไปด้วยจะให้ลูกไปกินด้วย
ออกจากบ้านสองทุ่มครึ่งก็ไปถึงประมาณสี่
กว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นก็ประมาณสี่สิบ
กำลังเดินอยู่ได้ยินเสียงปืน
ได้ยินเสียงดังเหมือนปืน
ยินเสียงรู้ว่าเป็นเสียงปืนพี่ก็หันไปมอง
เดินจูงมือลูกอยู่แล้วลูกล้มลงไป

พี่คิดว่าลูกล้ม หันไปจะอุ้มลูกขึ้น
พอแล้วแม่พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วพอพอ ไม่ได้ไม่ต้องพูดแล้ว มันมันมันสูญเสีย

คือมันมีเหตุอันใดที่คุณต้องไปยิงคนบริสุทธิ์แล้ว
อย่างเด็กอย่างลูกผมเนี่ยมันมัน
ลูกอยู่ในมือแม่แต่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยอะ

ส่วนศพของน้องไทตันก็ประกอบพิธีทางศาสนา
อยู่ที่วัดหัวช้างที่ตำบลท่าสาราจังหวัดลบบุรีเนี่ยนะครับ
จริงน้องไทตันเพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเอง
วันเกิดน้องยี่สิบธันวาคม
พอผ่านวันเกิดมาแล้วก็ใกล้วันเด็กแล้ว
พ่อแม่ก็เตรียมพาเที่ยววันเด็กแต่ก็ไม่ทันได้เที่ยวนะครับ
แล้วก็ในงานศพของน้องเนี่ยก็มีภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายหน้าศพนะ
แล้วก็ภาพนี้ป๊ากับม้าของน้องไทตัน
คือพ่อแม่น้องไททัน น้องเนี่ยเขาเรียกว่าปาม้า นะฮะค่ะ อืม
บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่ารูปความน่ารักความร่าเริงที่ตั้งใจถ่ายเก็บไว้
ให้ไอ้หมาตัวน้อยของป๊าและแม่ได้ดูตอนโต
ป๊าและแม่ต้องมานั่งเลือกเพื่อใช้ในงานวันนี้คืองานศพนะฮะ
หมาของป๊าและแม่จะอยู่ในใจตลอดไป
คือป๊าและแม่ก็เรียกน้องว่าไอ้หมาไอ้หมานะ
เป็นความเศร้าเสียใจของครอบครัวน้องไทตันนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะ
ก็ครอบครัวของน้องกวางที่เสียชีวิต
ค่ะเป็นนางสาวนิสารัฐนิ่มมาอายุยี่สิบเก้าปี
กับนายวัลลบนิ่มมานะคะ
ขออภัยเป็นครอบครัวของรอปภที่เสียชีวิต
ใช่เป็นน้องสาวแล้วก็เป็นคุณพ่อของนายธิรชัด
รอพอคนที่ตอนแรกจะเดินไปล็อกประตูค่ะ
แล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านไก่ทอด
แล้วก็สุดท้ายโดนยิงจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มารับศพเหมือนกันนะคะ
ก็คงไม่ต้องบรรยายบรรยากาศจริงคุณผู้ชมคือ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามคน
คือน้องไตตันเด็กชายพานุวิทย์วงอยู่วัยสองขวบ
นางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวาง
พนักงานขายทองวัยสามสิบเอ็ดปี

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างวัย สามสิบสาม ปี

ซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็เนี่ยค่ะมีสองคนที่เป็นสามีภรรยาที่ยืนซื้อทองอยู่อะค่ะ

นามสกุลชุนสนิทเนี่ยนะฮะแล้วก็นางสาวเปมิกาเนี่ย
ก็เป็นพนักงานร้านขายทองอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ
นายประเสริฐคงศิก็เป็นรอปภคนแรกที่ถูกยิงนะครับ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของเงินรางวัลนำจับ

ก็ตอนนี้มันไปหลักอยู่ที่ สามแสนกว่าบาทแล้ว
แล้วก็ทยอยเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
คือเมื่อวานทางตำรวจสองแสน
ทางคุณอัจฉริยะก็เพิ่มให้อีก
เป็น สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทละ ค่ะ
ร่วมสมทบทุนเงินรางวัลนำจับคนร้าย
จากพันธมิตรอีกหลายเจ้ารวมถึงอีก สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
รวมแล้วขณะนี้มีเงินรางวัลนำจับ
ก็ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ตำรวจ
ยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
หากใครพบเบาะแสบุคคลอันตรายรายนี้
เป็นบุคคลต้องสงสัยสามารถโทรแจ้งได้
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะเอาพื้นฐานก่อนคือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
หรือ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า กองปราบปราม
หรือตำรวจทุกสพทุกสนทุกท้องที่
คุณสามารถโทรเข้าไปได้
และเมื่อวานรองพบตรบอกว่า
ถ้ามีพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแสมาทุกสภทุกสนหรือทุกที่แล้วเนี่ย

ตำรวจกองปราบตามจับทันทีนะ
ใช่ ทีเนี้ยหลายคนเรียกร้องเลยบอกว่า
คนแบบนี้เนี่ยต้องประหารชีวิตอย่างเดียว
แต่จริงครอบครัวของน้องกวางก็พูดนะว่า
ประหารหรือไม่ประหารมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่า
มันเรียกชีวิตน้องกวางคืนมาไม่ได้
แล้วคุณยายเป็นคนพูดเองเลยนะบอกว่า
ก็ตั้งแต่มีชีวิตอยู่มาก็ไม่เคยเห็นโทษประหารเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงสักทีไม่เคยเห็นคนร้ายถูกประหารจริงสักที

เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ยืนยันจะถวายคำแนะนำคงโทษประหารชีวิตไว้

รวมถึงนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ
นายนรมนภินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
และผู้บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนบุกชิงทรัพย์ร้านทอง
ห้างโรบินสันลบบุรีและขอประนามการกระทำ
ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะทำให้เด็กเล็กต้องมารับเคราะห์จากเหตุการณ์นี้
ขณะเดียวกันก็กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสืบหา
และติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าถือเป็นคดีที่อุกอาจ
บอกสังคมอย่าเพิ่งด่วนสรุปถึงเหตุจูงใจในการกระทำผิด

นอกจากนี้ก็ยังขอบคุณไปยังห้างสรรพสินค้า
ที่แสดงความจำนงจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ค่ะ ครับ
ส่วนทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะบอกว่า
เมื่อวานคุณสมศักดิ์พูดแรงเลยนะ พูดตรงเลยนะ ใช่
เปรียบคนร้ายเหมือนจุดเดรัจฉานอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยอยากจะขอแจ้งให้ผู้เสียหายทราบนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยนะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จะได้รับค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ความตาย ห้าหมื่น บาท

ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดู สี่หมื่น บาท
รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ส่วนกรณีผู้บาดเจ็บนั้นจะมีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือ
ประกอบไปด้วยค่ารักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท

ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน สองหมื่น บาท
ใบเสร็จรับเงินและความเห็นของแพทย์ด้วย
ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ
ท้องที่จังหวัดที่ไม่สามารถประกอบการงานได้

ค่าแรงขั้นต่ำโดยจังหวัดลบบุรีนะคะ
ก็มีอัตราค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยยี่สิบบาทต่อวัน
คำนวณแล้วก็ตกเดือนละ เก้าพันหกร้อย บาท
ได้รับสูงสุดไม่เกินหนึ่งปีก็คือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะ
แต่ถ้าหากผู้เสียหายไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร

แต่ก็จะมีค่าตอบแทนความเสียหายอื่นให้อีกไม่เกินห้าหมื่นบาท
คือคุณสมศักดิ์บอกประเทศเราไม่เคยมีเรื่องโหดเยี่ยม

โดยปกติที่มีการปล้นฆ่าก็จะมีการขู่เจ้าทรัพย์ให้หลบหนีและไว้ชีวิต
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ว่าใครที่อยู่ในเส้นทางที่คนร้ายเดินผ่าน
มันยิงทุกคนถือเป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้าย
ยิ่งกว่าสัตว์เดรฉาคือคุณสมศักดิ์บอกแบบนี้เลย
ผู้สื่อข่าว ก็เลยถามต่อว่า กรณีนี้สังคมเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตใช่ค่ะ
เรื่องนี้คุณสมศักดิ์บอกว่าประเมินแล้วมันโหดร้ายทารุณจริง
เชื่อว่าถ้าคดีความถึงศาลเนี่ยสารก็ต้องตัดสินประหารชีวิตแน่นอน
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวข้องในส่วนที่
จำเลยยื่นอุทธรณ์ดีกาไปถึงเบื้องสูง
กระทรวงยุติธรรมจะมีหน้าที่ในการถวายคำแนะนำ
ซึ่งนายสมศักดิ์บอกว่ามั่นใจเลยว่าการถวายคำแนะนำ

ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่จะถวายคำแนะนำแบบนั้นนะคะ
ก็เมื่อวานก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกด้วยว่าเห็นด้วยหรือไม่
หากมีการจับตายนายสมศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
หากคนร้ายขัดขืนก็เป็นหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ทางด้านของรัฐมนตรีก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
แต่ถ้าหากคนร้ายมอบตัวคิดว่าก็คงไม่ถึงตรงนั้น

โดยขณะนี้กระทรวงยุติธรรมกำลังดำเนินการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ
เกี่ยวกับการจัดกรอบของคนที่อยู่ในข่าย
ที่ไม่สมควรได้รับการลดโทษ
โดยกรมคุ้มครองการประพฤติคุมประพฤติ

จะเป็นประธานในคณะกรรมการชุดนี้
ก็กำลังมีการประชุมกันอยู่นะครับ

ตามท้องตลาดต่างห้างร้านต่าง
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการจับการประหารเลยเนี่ยนะฮะ